สวัสดีครับมาตรวจสอบสภาพอากาศพร้อมกันในช่วงของจับตาเตือนภัยนะครับ
วันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งวันครับที่มีบทบาทมีความสำคัญต่อสภาพอากาศโลกของเรานะครับ
เป็นวันที่มีชื่อว่าวันเหมายันนะครับ
โดยต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าวันนี้เองเนี่ยนะครับเป็นวันที่บริเวณซีกโลกเหนือครับจะเข้าเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการ
ส่วนในบริเวณซีกโลกใต้นั้นก็จะก้าวเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการ
ซึ่งเป็นผลพวงมาจากการที่โลกของเรามีการโคจรรอบดวงอาทิตย์นะครับ
ในแต่ละตำแหน่งของโลกของเราเนี่ยนะครับก็จะทำให้เกิดฤดูกาลต่างๆเกิดขึ้นเริ่มต้นช่วงต้นปีก็จะเป็นวันวสันตวิสุวัตนะครับในช่วงเดือนมีนาคม
ช่วงนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นช่วงที่กลางวันกลางคืนยาวเท่ากันนะครับ
ซึ่งซีกโลกเหนือก็จะเข้าสู่ฤดูร้อนซีกโลกใต้ก็จะเข้าสู่ฤดูหนาวนั่นเองนะครับ
อีกหนึ่งวันนะครับวันศาสตร์วิศวรรษ บริเวณทางซีกโลกเหนือซีกโลกใต้ช่วงระยะเวลาเท่ากันนะครับ
ซึ่งตอนนี้แหละครับก็จะเป็นช่วงที่ซีกโลกเหนือนั้นก้าวเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงนะครับ
ซีกโลกใต้ก็จะก้าวเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิจนถึงวันนี้ครับวันเหมายันครับ
วันนี้เป็นวันที่ซีกโลกเหนือก็จะก้าวเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการ
ดังนั้นในวันนี้เนี่ยนะครับดวงอาทิตย์ในบริเวณซีกโลกเหนือเนี่ยนะครับ
จะขึ้นมาอยู่บนท้องฟ้าสั้นที่สุดในรอบปีเมืองไทยของเรานะครับ
วันนี้ดวงอาทิตย์อยู่บนท้องฟ้าเพียงแค่สิบเอ็ด ชั่วโมงสิบเก้านาทีเท่านั้นนะครับ
ส่วนในบริเวณซีกโลกใต้ถ้าหากใครไปอยู่ที่จุดดังกล่าววันนี้เนี่ยนะครับ
ก็จะทำให้เห็นดวงอาทิตย์อยู่บนท้องฟ้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในบริเวณขั้วโลกใต้นะครับ
แน่นอนครับหลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะมีบทบาทกับเมืองไทยของเราด้วยนะครับ

ซึ่งลมหนาวแข็งแรงแบบนี้ครับก็จะมีบทบาทต่อสถานการณ์ความหนาวเย็นเมืองไทยของเรา
แต่ว่าตอนนี้ครับเป็นช่วงอ่อนกำลังของลมหนาวนะครับ
ก็เป็นช่วงที่เปิดโอกาสให้พายุลูกนี้แหละครับไคตั๊กครับ
มีการเคลื่อนที่เข้าสู่บริเวณเมืองไทยของเรานะครับ
โดยจากการตรวจสอบจากลมหนาวที่ยังคงแผ่มาปกกลุ่มเมืองไทยของเราอย่างต่อเนื่อง
พายุลูกนี้ก็ค่อยอ่อนกำลังลงไปนะครับ
แล้วก็มีทิศทางเข้าสู่เมืองไทยของเราในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนกลางไปจนถึงตอนล่างช่วงวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะครับ
ถ้าหากคุณผู้ชมดูตรงนี้จะมีพายุอีกหนึ่งลูกนะครับ
พายุลูกนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งลูกครับที่มีบทบาทสำคัญต่อสถานการณ์ลมหนาวเหมือนพายุลูกก่อนหน้านี้นะครับ
ก็จะทำหน้าที่ในการดูดลมหนาวลงมาเมืองในของเราอีกครั้ง
ซึ่งก็คาดการณ์ว่าจะมีผลในช่วงหลังคริสต์มัสเป็นต้นไปนะครับ
แน่นอนช่วงนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง
ช่วงที่ลมหนาวอ่อนกำลังลงไปนะครับก็จะมีกลุ่มหมอกเกิดขึ้นค่อนข้างหนาตานะครับ
ใครที่จะใช้รถใช้ถนนยามเช้าก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ